คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เราตั้งคำถามกันมาตลอดนะคะ
ว่าคิดดีแล้วเหรอมีความพร้อมแล้วหรือยังที่จะเปิดเรียนนะคะ
ปรากฏว่าเกิดคลัสเตอร์ใหม่ในหลายจังหวัด
ล่าสุดค่ะเป็นคิวของโรงเรียนบุญวัฒนา
ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
น้องนักเรียนมสามเนี่ยคุณผู้ชมไปติดโควิดจากผู้ปกครอง
ก็เลยทำให้ผู้สอนครูผู้สอนแล้วก็เพื่อนในชั้นเรียนกว่าแปดสิบคนเนี่ย
กลายเป็นอะไรคะกลุ่มเสี่ยงสูงต้องถูกกักตัวแล้วก็มีการสอบสวนโรค
ตอนนั้นยังไม่พบว่ามีใครติดเชื้อ
พบว่าครูผู้สอนหนึ่งรายเนี่ยติดโควิดนะคะ
ติดโควิดทางโรงเรียนก็เลยต้องมีการดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุ
ถ้าเกิดว่าไปพบผู้เสี่ยงสูงนะคะด้วยการมีการปรับการเรียนการสอนทันที
แปลว่าอะไรคะออนไซต์ที่เปิดแล้ว
เนี่ย ปิดเลยค่ะปิดไปสิบสี่วันต้องกลับไปสอนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปิดเลยฮะ
ค่อยกลับมาเรียนใหม่ที่โรงเรียนในวันที่เจ็ดธันวาคมค่ะ
เริ่มจากชั้นมัธยมก่อนเลยนะคะ
มัธยมต้นนะคะส่วนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่
ของจังหวัดนครราชศรีมามาดูกันหน่อย
คือหลายวันก่อนเนี่ยยอดอยู่ที่หลักสิบมาหลายวันแล้ว

กับเจ็ดคนค่ะสำหรับผู้ป่วยรายใหม่ของจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วเป็นการติดกันเองภายในจังหวัดเนี่ย
กับสี่รายติดมาจากนอกพื้นที่อีกสามราย
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่นครราชศรีมากับเรื่องของโควิดค่ะ

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
จะสั่งปิดโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไป
เพราะว่าไปตรวจพบคนที่ติดโควิดสิบเก้าในนั้น
กว่าคนแล้วโรงงานไม่ให้ความร่วมมือ
น่าเป็นห่วงนะฮะต้องช่วยกันรับผิดชอบนะครับ